จะขอก็รีบขอ
อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม

ระแวงไปเองหรือเปล่าระแวงไป

ใจบุญหนุนนำนะยังมาร้องเพลงอีกนะคะก็ขอให้บุญ
หนุนนำให้ร้องเพลงนี้ผ่านไปได้แล้วกัน

ได้เงินทุนจากรายการของเราไปเยอะเลยนะครับ

เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณตั๊กสิริพรร้องไปแล้วนะครับ
คุณตั๊กร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณตั๊กสิริพรร้อง

อายเพื่อนอายแม่อายพ่อกลัว คุณตั๊กร้องผิด

ยังได้อยู่
ยังได้อยู่
คุณตั๊กใช้สิทธิ์ตัวช่วยนะครับ

เพราะฉะนั้นในเพลงที่สองนี้นะครับ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิ

เรามีตัวช่วยรองรับเมื่อร้องผิดในรอบนี้

เพราะฉะนั้นร้องได้ในเพลงนี้
รับราคาสองหมื่นบาท สองหมื่นบาทครับ

ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่แหมในรายการเราใช้บ่อยมากเลยนะฮะ

เรามีสองหมื่นแล้วแต่เกมยังไม่จบ

ทุกท่านทำเต็มที่นะครับได้น้อยได้มาก
อันนี้ไม่สำคัญถือว่าเราช่วยด้วยใจ

แค่สละเวลามาเราก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงแล้วนะคุณแม่นะครับคุณตั๊กก็คงต้องอยู่กับเราอีกหลาย ๆ วัน ไม่เบื่อนะครับชอบครับ พี่เพิ่งเบื่อหนูนะ
ได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนร้องได้

วันนี้ก่อนจากกันนะครับ
เราก็มีเรื่องสนุกมาชวนคุณผู้ชมนะครับ
ร่วมเล่นในกิจกรรมร้องได้ให้ทายนะครับ

ค่ะส่วนกติกาการเล่นเกมนะคะ
สามารถติดตามได้ท้ายรายการค่ะ
คุณผู้ชมค่ะจบจากรายการของเรานะคะอย่าเพิ่งย้ายช่องไปไหนนะคะ
มีอีกหนึ่งรายการที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาด
พี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะ
คำถามกับเงินหนึ่งล้านบาทกับรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับหกโมงตรงทั้งสองวันนะครับ
เปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง พบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
วันนี้เป็นไงบ้างตอนที่พี่ร้องเพลงลุ้นไหมอุ้ยลุ้น
ลุ้น ลุ้น ลุ้นมากเลย วันนี้
วันนี้ปุ้ยพี่ถามจริงๆนะตอบตรงๆนะ

อาคาดหวังกับตัวพี่สักเท่าไหร่ อ่าห้าสิบห้าสิบ

ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพี่ตั๊กและครอบครัวผมด้วยนะครับ

ด้วยนะ ครับขอบคุณครับ มันคืออาการอะไรคะแม่?
คืออินโทรมาเนี่ยก็รู้สึกแล้วค่ะ
แต่ว่ามันคนละสิริพรนะคะ

อะไรจะเกิดก็ช่างมันเนาะ ถือว่าฟ้าเขาลิขิตมาแล้ว ครับ ครับ โอ้โห
เป็นสาวเต็มกายหา

ฟังโจทย์เพลงปริศนาและทายว่าเพลงที่คุณได้ยินคือเพลงอะไรลุ้นรับกิฟต์เซตจากไทยรัฐทีวี
สัปดาห์ละสิบรางวัลร่วมสนุกได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
เพียงเท่านี้ก็สามารถร่วมกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายได้แล้วจ้า